หนุ่มอาร์มคนเดิมอาร์มไม่ใช่อาร์มชนะนะ
คนละอามกันเขาเป็นยูทูปเบอร์ชื่อดัง
พาพวกเราไปแสวงหาโชคครับ
อะไปกันที่วัดแห่งนี้ฮะ
มาล่าโชคกันที่วัดกู่อารำ

เขาบอกว่าเราตามเขาไปเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่ชาวบ้านก็มากันเพียบด้วยนะ
แล้วเขาบอกว่าที่นี่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
เคยให้โชคกับชาวบ้านถูกทั้งตำบลมาแล้ว
ว่าอย่างนั้นพอหนุ่มอาร์มเขารู้ข่าวเขาก็เลยต้องขอมาดูด้วย
ที่นี่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อว่าเป็นเมืองบังบด
เมืองปรากฏเป็นเมืองแบบไหน อารมณ์ประมาณนั้น แบบไหนอะไรลับแลเหรอ
เป็นเมืองที่เหมือนกับอยู่อีกหนึ่งมิติอีกหนึ่งพบภูมิ
แล้วเหมือนจะมีประตูมิติที่จะผ่านเข้าไปได้
คนเนี่ยนะทั่วไปเนี่ยจะไม่เห็นจะไม่รู้จะต้องมีบุคคลที่เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ
จะสามารถรู้และเห็นได้นั่นคือความเชื่อก็ว่ากันไป
ไปขอโชคทำยังไงเขาบอกให้เอาใบเสมาโบราณ
แล้วทีมงานของหนุ่มอาร์มก็ทำพิธีบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จุดทงจุดทูปไหว้น้ำมงนโมอะไรก็ว่ากันไป
เสร็จปั๊บมันยังไม่เห็นหรอกยังไง
มันยังไม่รู้หรอกจะเป็นยังไงต้องทำการเสี่ยงเซียมซี
ไอ้เนี่ยชัดบอกเลยว่าเห็นแน่ก็เสี่ยงออกมาเท่าไหร่

ขอดูผลงานหน่อยครับคุณอามครับ

นี่ฮะเขย่าแบบนี้นะ
แล้วเขาก็เชื่อว่าไอ้ติ้วที่ได้มานี่แหละ
จะให้โชคให้ลาบลองดูหน่อยเห็นไหม

หรือยังไงดีอะว่าไปนะงั้นผมจัดต่อนะอีกสักหนึ่งที่ใน
เมื่อติ้วตรงนี้มันยังเห็นไม่ชัด

เขามีการหยดน้ำตาเทียนลงไปไอ้ตรงนั้นแหละ
เออนี่แหละ
ค่อนข้างจะชัด ถึงแม้ว่ามันจะสีเดียวกันกับกะละมังก็ គំនិត ក្នុងការ

เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศไง

มาที่เรื่องเดิมเราดีกว่าคุณชิสาน้องใบตอง
เมื่อดูตัวเลขไอ้ที่ว่าเห็นในอ่างน้ำมนต์นะนะบางคนบอกยังชัดไม่พอ
เอาแบบนี้ อันนี้ชัดมากเลยนะ ทูบเสี่ยงทายมันชัดกว่า
เพราะมันชัดเกินไป ของเราจะต้องเป็นแบบเบลอแตกดูคลุมเครือละเลือนละลางกันนิด
นึงผิดฟอร์มนะ นะเอาถือว่าผิดฟอร์ม แต่ถ้าอยากจะดูเน้นๆแล้วก็เข้าไปกันได้
ดูแล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณพูดแบบนี้อย่าเพิ่งเบื่อเพราะเราต้องฝากเตือนสติซึ่งกันและกัน
ไม่งั้นดูข่าวแบบนี้เยอะผมเข้าใจคุณผู้ชมที่ดูไทยรัฐทีวีดูข่าวแบบนี้มาตั้งแต่เช้า
แล้วมันจะซึมฮะคุณผู้ชม มันจะซึมไม่ใช่ซึมเข้าไปแค่ส่วนประสาทมันจะซึมตามผิวหนังเนี่ย เวลาเราดู ข่าวพวกนี้ เออมันจะ เข้าไปใน ส่วนประสาทของเรา อืม โอ้โห จะ สักพักมันจะพุพอง เดี๋ยว ข่าวมันไม่ใช่ฝีดาษอะไร
ต้องเตือนทุกครั้งที่ดูข่าวแบบนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมฮะ